หวยมาแล้วมาดูเรื่องแปลกหน่อย
ไม่รู้ว่ามันจะตีเป็นเลขอะไรยังไงหรือเปล่า ถามคุณสืบสกุล ทำไมคุณมา
เดี๋ยวก่อนถามคุณสุดสกุลคุณสุภานีก่อน
หมูปกติหนึ่งตัวมีกี่หัว

หมูหนึ่งตัวมีสองหัวมีสามตาค่ะคุณผู้ชม

เรื่องนี้นางดาหวันชัยชนะอายุห้าสิบเจ็ดปี
บ้านอยู่ถนนแม่สอดอุ้มผางที่ตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ย
เขาเป็นเจ้าของหมูตัวนี้นี่แหละ
อุ้ย เห็นไหม อุ๊ยนี่ไง

ใช่ คือเขาเอาลูกหมูที่เลี้ยงในถาดกล่องโฟมมีผ้าห่มรองเนี่ยค่ะ

พออุ้มมาปั๊บเนี่ยมันก็ร้องพร้อมกันทั้งสองหัวเลยนะ

ตัวเดียวมีสองหัวเห็นไหมสองจมูกเขาเรียกว่าอะไร
สองจมูก นั่นแหละสองสองจมูกแหละแต่สี่รูเออแล้วก็พยายามจะเดินแต่ก็เดินไม่ได้
เพราะว่าหัวมันหนักสองหัวเดินทีไรก็ล้มหงายหลังทุกทีเลยนะคะ
เลขของคุณเยอะแล้วนะเนี่ยสองหัวสามตาจมูกสี่รู

แต่สิ่งที่น่าแปลกคือหมูเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลเข้มขนปุกปุยทั้งตัวเลย
ส่วนหัวก็มีสีน้ำตาลสลับกับขาว
เจ้าของบอกว่าลูกหมูตัวนี้เกิดมาตอนหกโมงเย็นวันพระรหัสบดีที่ผ่านมา
แม่หมูเนี่ยเป็นพันเหม๋ยซาน
เห็นไหมเวลาที่เขาจะเดินคือหัวมันก็หนัก
เขาก็แบบตะกายขาเออลุกไม่ได้
ลูกหมูสองหัวตัวนี้เป็นน้องนุษย์สุดท้องในจำนวนสิบตัว
ตอนแรกที่เกิดออกมาก็คิดว่ามันจะตายแล้วไง

แต่พอทิ้งไว้สักพักนึงเนี่ยมันดันร้องเสียงดังทั้งสองหัวเลย
ก็เลยรีบเอามาดูแลเอาไว้ในที่อบอุ่นมีผ้ารองนุ่ม
เอานมกล่องใส่สลิงค์ฉีดใส่ปาก
ปรากฏว่ามันดูดทั้งสองหัวเลยค่ะ
แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยพอหิวลูกหมูก็ส่งเสียงร้องทั้งสองหัวเหมือนกัน

เจ้าของบอกว่าถ้าเกิดว่ารอดนะจะเลี้ยงต่อไป
คิดว่ามาแบบนี้มาพร้อมกับโชคลาภสองหัวสามตา
ตอนนี้มีชีวิตยังแข็งแรงเอานมกล่องให้กินอย่างอื่นไม่กล้าให้กินเลย
กลัวว่าน้องหมูน้อยจะท้องเสีย
นี่แหละค่ะ น่าเอ็นดูเหมือนกันนะ